สดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ผมต่อแยกับเรื่องนี้มาหลายหนแล้ว
พอมาเห็นข่าววันนี้โล่งใจ
สบายใจขึ้นในระดับหนึ่งว่า
ฝ่ายรัฐบาลตื่นขึ้นมา

ในระดับที่คิดว่าน่าจะเป็น

หัวข่าวบอกว่าตื่นล้อมคอก

ประวิทย์นั่งหัวโต๊ะ
จี้แก้ออกพรบเชือดบัญชีม้า
จำกัดโควต้าคลองซิม
ก่อนที่จะขีดเส้นใต้ถึงมาตรการที่จะว่าเป็นความหวัง
ขอเอาข้อมูล จากฝ่ายตำรวจมารวบรวมให้ฟังว่า
มีคดีที่แจ้งความเรื่องโกงกันทางออนไลน์เนี่ย ดีไหม
ทั้งหลายทั้งปวงในช่วงเวลาที่ผ่านมา
รวมกันแล้วแสนกว่าคดี
เงินที่ คนทำมาหากินสุจริตถูกไอ้พวกนี้มัน
โกงไปเนี่ยหลอกลวงไปเนี่ย
สองหมื่นกว่าล้าน เยอะนะครับ
และผมเชื่อว่าตัวเลขที่ว่านี้
มีมากกว่าที่ที่ตำรวจเขารวบรวม เพราะว่าอะไรครับ
เพราะมีคนเยอะเลยที่เจอ แล้วไม่ไปแจ้งความ
ด้วยเหตุผลที่ว่าหนึ่ง เขาเห็นว่าคนที่ไปแจ้งความแล้วก็ไม่ได้เรื่อง
คือไม่เคยมีใครได้เงินคืน สอง ไปแจ้งความแล้วเป็นข่าว เป็นความแล้วก็
เป็นข่าวขึ้นมาก็อายคนเขาอายเพื่อนอายฝูง
ก็เก็บความเจ็บใจไว้กับตัวเอง
ทีนี้มาดูประเด็นว่าที่เขาประชุมกันเมื่อวานเนี่ย
ความหวังที่คิดว่าจะพอจะป้องกันได้และแก้ได้เนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง
เมื่อวานนี้เขาประชุมกันหลายฝ่ายนะครับ
หัวหน้าหน่วยราชการหลายหน่วยงานมาก มาล้อมวงประชุมกัน
ออกมาให้สัมภาษณ์สรุปผลการประชุมให้สื่อฟัง
ผมขอจำแนกแยกแยะออกมาว่า
มีเรื่องอะไรบ้างที่เป็นประเด็นสำคัญ

บัญชีม้าเป้าหมายคือต้องหยุดที่จะเปิดบัญชีม้าให้ได้

หลายคนรู้แล้วแต่ว่าหลายคนยังไม่รู้
บัญชีม้าก็คือบัญชีที่ไอ้พวกแก๊งต้มตุ๋นทั้งหลายเนี่ย
มันไปจ้างให้คนนั้นคนนี้ ไปเปิดบัญชีไว้กับธนาคาร
เพื่อมันจะได้ ให้คนที่ถูกหลอกเนี่ยโอนเงินเข้าไปในบัญชีนี้
แล้วมันก็ค่อยดูดเงินออกจากบัญชีนี้ส่งไป ต่างประเทศอีกทีหนึ่ง
คล้ายกับว่าเอาเงินไปพักไว้ในบัญชีนี้เขาเรียกว่าบัญชีม้า
คือมันวิ่งไปวิ่งมา คนคนหนึ่งเปิดได้หลายบัญชี
มีเงินสองร้อยร้อยเดียวสองร้อยสามร้อยไปเปิดได้ทั้งหมด
ฉะนั้น ถ้า แก้ปัญหาโดย เปิดบัญชีม้าไม่ได้
การหลอกลวงการโอนเงินก็จะทำไม่ได้
ถือว่าเป็นการตัดวงจร
ปัญหาที่ผ่านมาคือธนาคารเนี่ย
ไม่รู้หรอกครับว่าที่เขามาเปิด บัญชีไว้เนี่ย
ไอ้พวกนี้เป็นบัญชีม้าเป็นบัญชีที่ไอ้แก๊งต้มตุ๋น
แก๊งหลอกลวงคอนเซนเตอร์มันจ้างมา

มีบัตรประจำตัวประชาชนไปอะไรต่ออะไรเขาก็เปิดให้
คนหนึ่งจะเปิดกี่บัญชีก็ได้ ไป
ขวางกั้นเขาไม่ได้มันเป็นสิทธิของเขา
เช็คไปดูแล้วมีหลายบัญชีหลายธนาคาร
แต่ว่าจะไปห้ามว่าไม่รับ ไม่ได้นะครับ

ฉะนั้นวิธีการก็คือ
ต้องออกกฎหมาย เพื่อให้ถ้าธนาคารมีอำนาจ

ที่จะปฏิเสธไม่รับเปิดบัญชีพวกนี้
การออกกฎหมายใช้เวลานาน ถ้าต้องผ่านสภา
การออกกฎหมายที่ง่ายและเร็วคือออกเป็นพระราชกำหนด
แล้วค่อยนำเข้าสภาทีหลังเพื่อออกมาเป็นกฎหมาย
อันนี้ จะมีการกำหนดบทลงโทษมีความผิด
ในการที่ใครไปเปิดบัญชีม้า
เรื่องนี้คณะกรรมการปปง.
กรรมการฟอกเงินจะเข้ามาเป็นผู้ดูแล
เรื่องนี้นี่เรื่องใหญ่
ที่จะน่าจะป้องกันได้เรื่องที่สอง

ควรจะร่วมมือกันยังไง
ทุกวันนี้แก๊งหลอกลวงมันใช้รีโมท
เข้ามาดูดเงินในมือถือ

ฉะนั้นธนาคารทั้งหลาย
คุณต้องปรับปรุงระบบนะครับ
ถ้าไม่ปรับปรุงระบบถึงจุดหนึ่ง
ประชาชนคนทั่วไปไม่ไว้วางใจ

เวลานี้จะโอนเงินอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่ต้องไปธนาคาร

โหลดและแอปพลิเคชันเข้ามา

ถ้าวันหนึ่งคนไม่ไว้ใจ
ว่าวันหนึ่งจะถูกแอปหลอก
จากบัญชีเราไปได้เนี่ยถ้าเขารู้เบอร์บัญชี

ถ้าคนไม่ไว้ใจธนาคาร
กศธชมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย

ยังไงครับกสทช.ต้องเคร่งครัดกับผู้ใช้ซิมโทรศัพท์ผิดกฎหมาย
เช่นซิมที่ไม่ลงทะเบียน ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง
เพราะซิมพวกนี้เนี่ย เวลามีเรื่องขึ้นมามันยืนยันตัวตนไม่ได้ครับ
แต่ถ้าซิมที่ถูกต้อง มันยืนยันตัวตนได้กสทชต้องไปทำเรื่องนี้
แล้วก็สองกสตชควรจะควบคุม ไม่ให้คนคนหนึ่งเปิดตั้งห้าซิม มีโทรมี
มีโทรศัพท์ตั้งสี่ห้าเลขหมายคนปกติใครก็จะไปทำ
ฉะนั้นนี่เป็นหน้าที่ของกสทช ซึ่งคุณไตรรัตน์วิริยะศิริกุล
รองเลขารักษาการกสทชบอกว่า กสทชจะเข้มงวด
กับเรื่องนี้ ฉะนั้นถ้าใครมีซิม มากๆจะต้องแจกแจงว่ามีไว้
เพื่ออะไร แล้วจะส่งข้อมูลให้ข้อมูลให้ตำรวจ
แต่ว่าที่จะไปบังคับว่าจะมีซิมไม่เกินห้าซิมต่อคนเนี่ย
คงไปทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าไปลิดรอนสิทธิ์ของประชาชน
ถัดมา ประเด็นเรื่องการยกระดับการเตือนภัยออนไลน์
ที่ผมพูดแล้วพูดอีกว่า
การเตือนภัยเนี่ยที่ทำกันมาไม่พอหรอก
คนไม่รู้เยอะแยะถ้าเขารู้เขาก็ไม่ถูกหลอก
ฉะนั้นการเตือนภัยมันต้องลงทุน
ผมถึงบอกว่าลงทุน
ทำอะไรล่ะเป็นโฆษณา
ออกวิทยุออกโทรทัศน์เตือนภัย
เอาเป็นว่าให้คนรู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง
ถ้าเขารู้แล้วเนี่ยไอ้พวกนี้หลอกไม่ได้
โทรมาปั๊บเขารู้แล้วอย่างนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์วางหูจบเรื่อง
แต่ที่เขาไม่รู้ เขาก็ถูกไอ้พวกนี้โน้มน้าว
จนกระทั่งสุดท้ายต้องโอนเงินไปให้ตรวจสอบแล้วก็หายหมด
มันมีวิธีการตั้งเยอะแยะที่พูดให้น่าเชื่อถือ
ฉะนั้นถ้าเขารู้ เขาไม่ทำ เขาไม่โอน เขาวางหูมันจบเรื่องกันไป
ทั้งหมดเนี่ย ผมคิดว่าเป็นความหวังว่าวันหนึ่ง
เรื่องพวกนี้จะแก้ได้ ถึงแก้ได้ไม่หมด
อย่างน้อยก็ให้เหลือน้อยที่สุด ให้นึกถึงคนที่เขาถูกหลอก
ผมเนี่ยเจอคนที่ถูกหลอกโทรศัพท์มาเล่าให้ฟัง
ฟังแล้วก็สะอึกเห็นใจเขาครับ คนทำมาหากินเงิบเก็บเงินได้
อยู่ๆหายไปหมดเลย ถึงจะตัดใจได้ ก็ทำใจลำบาก
คิดขึ้นมาทีไรก็ซึม คิดขึ้นมาทีไรก็หงุดหงิด
คิดขึ้นมาที่ไรก็จิตตก บางรายเนี่ยอยู่ในภาวะที่เรียกว่าซึมเศร้า
ไม่อยากมีชีวิตอยู่ คนในครอบครัวต้องช่วยกันดูแล
ต้องช่วยกันพูดคุย ต้องช่วยกันปลอบใจเพื่อให้ตัดใจ
บางคนเนี่ยหายกันเป็นร้อยล้านอย่างคุณหมอที่ชุมพรเนี่ย
จะไปทำใจได้ยังไง ทั้งหมดนี้เอามาเล่าให้ฟังว่า
เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว ก็คอยดูว่าที่รับปากกันว่า
ใครจะทำอะไรยังไงยังไงเนี่ยเอาเข้าจริงทำตามนั้นไหม
เพราะบ้านเราเนี่ยเวลามีการประชุมผู้ใหญ่นั่งหัวโต๊ะ
หัวหน้าส่วนราชการทั้งหลายที่เกี่ยวข้องก็จะรับปาก
จะทำนั่นจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้
พอสักพักหนึ่งก็ไม่เห็นทำอย่างที่พูดอันเนี้ย
อย่าทำอย่างนั้น ต้องทำให้จริงและผมจะคอยติดตามครับว่า
จะทำอะไรกันไปถึงไหนนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ